วันที่สามสิบหายสามสิบเอ็ดมีนา หวยออกวันที่หนึ่งเมษาห้าเก้า สิบแปดล้านครับศูนย์หกหกเจ็ดสองศูนย์ครับท่าน ทางกองตำรวจของหลวง และก็ ศูนย์ดำรงธรรมกองปราบผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็หน่วยงานจะจะไปลบหลู่กันหลายๆมันหลายเรื่อง ไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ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

เมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่ค่ะนี่ปีหกสองแล้วนะคะแต่ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งความมีการลงบันทึกประจำวันไปร้องเรียนหน่วยงานต่างๆเอาไว้นะคะแล้วก็รู้สึกว่า คดีไม่คืบหน้าแต่ อันนี้ต้องฟังแบบก้ำๆกึ่งๆนะคะพูดกันต่อหน้าเลยก็คือต้องฟังแบบฟังหูไว้หูอยู่แล้วเพราะว่าในส่วนของทางสำนักงานสลากเองก็บอกว่าคนที่ถูกกล่าวหาว่าเอาลอตเตอรี่ไปและลอตเตอรี่ที่ถูกกล่าวหาว่าเอาไปนะถูกรางวัลสิบแปด
ก็ยังไม่มีชื่อไปขึ้นเงิน ก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงน้ำหนักมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะคะเพราะว่าถ้าทิ้งมาตั้งแต่เมษาห้าเก้าจนกระทั่งตอนนี้ตุลาหกสองเนี่ยเอ๊ะแต่คนเขาเอาไปจริงๆเขาจะไปเก็บไว้ไม่เอาขึ้นเงินเลยหรือนะคะวันนี้เราคุยกันกับสองท่าน ท่านแรกคือเจ้าตัวนะคะก็คือผู้ที่อ้างว่าตัวเองเนี่ยถูกลอตเตอรี่สิบแปดล้านแล้วน้องเขยเป็นคนเอาไปแล้วก็
แต่เขาก็ขยันขยอจะให้เราฟ้องโดยตรงต่อสารอยู่ตอนนี้
อ้าวอย่างนี้เท่า หรือทนายรณรงค์เห็นว่าโทษนะคะอันนี้เรียนถามแบบตรงๆ

เท่ากับว่าสิ่งที่เขามาร้องเรียนตั้งแต่ตอนนั้น
แล้วก็ที่เขาอยากให้ตรวจสอบเนี่ยคือ
อยู่ในขั้นตอนของตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่กำลังสอบสวนสืบสวนอยู่
แต่หลักฐานที่ได้มาที่มันจะชัดว่ามันถูกหวยจริงเนี่ยมันยังไม่มี
ซึ่งเท่ากับโทษนะคะเรียนก็ถามตรงอีกรอบนึง
สรุปว่าที่เขาเล่าคือยังไม่มีน้ำหนักมากพอจะสู้คดีเหรอ
ใช่ครับหลักฐานถ้าเกิดจะเอามาพิสูจน์กันในทางกฎหมาย
มันยังไม่มีปรากฏที่จะเอามาขึ้นศาลได้
อันนั้นคดีนั้นครับอ่าคดีนี้อ่าคดีนี้ดิฉันถามเปรียบเทียบกันเลย
คดีนี้ถามต่อหน้าเจ้าตัวเลยนะคะ
เพิ่งจะสิบแปดล้านไปอันนี้สิบแปดล้านใหม่อีกแล้วอะ
คดีตัวนี้มีประเด็นตัวหนึ่งก็คือเรื่องของคนขายหวย

คือเขาบอกว่าเนี่ยเขาขายหวยให้กับลุง
ประเด็นนี้ก็เลยรอถามตำรวจซิว่าที่เรียกมาสอบเนี่ยขายให้จริงไหม
แล้วในแผงหวยแผงนั้นเนี่ยมันมีรางวัลที่หนึ่งสามใบหรือเปล่า
ถ้ามันมีรางวัลที่หนึ่งสามใบมันก็พอจะเป็นเรื่องจริง
เดี๋ยวนะคะเอกสารอันนี้อันนี้ลงตั้งแต่

ก็นั่นแหละ ตอนตอนปีนั้นเนี่ย
ปีห้าเก้าเห รอ ได้มาหลังจากที่ ออก ครับผม หลังหลังหลังหวยออกแล้ว
ประมาณสัก งวดที่หนึ่งหรืองวดที่สองนี่แหละ
ผมเขาเข้ามาผมได้ถ่ายรูปเขาไปด้วยในบ้าน
เดี๋ยวเอาใหม่ดิฉันย้ำแบบนี้คืองวดที่เรากำลังพูดถึง
คือตั้งแต่หนึ่งเมษายนห้าเก้า
แล้วเอกสารของพี่ที่เขาเป็นคนขายหวยเนี่ย
เออขายลอตเตอรี่เอาอ่าขายลอตเตอรี่เนี่ย
พี่เขาให้เอกสารนี้มาตั้งแต่ตอนไหนคะ
หลังจากถูกประมาณงวดที่สอง
งวดที่หนึ่งงวดที่สองนั่นแหละ อ่า งวดปลายเดือน
ถูก ไหม เอ้ยไม่ใช่ สิงวดกลางเดือน มัน มัน ก็คือการ

แล้วคนคนที่ขโมยหวยไปเนี่ยนะพูดง่ายๆ
เขาไปขู่อีกเขาบอกถ้ามาเป็นพยานเนี่ย

เขาหาว่าขายลอตเตอรี่เกินราคาหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวเราค่อยไปถึงคนที่ถูกกล่าวหา
แต่ว่าเอาคนที่ขายลอตเตอรี่ให้ก่อน
คือพี่ที่ขายลอตเตอรี่ให้กันเนี่ย

แล้วพี่เขาขายเป็นที่เป็นทางอยู่ที่เดิมที่เดียว
ตลอดไหมคะ เขาเดินขายนวรนครครับ
เขาเดินขายไม่ได้ขี่รถ เดินขายแต่อยู่โซนนั้น
ครับ แถวนั้นบริเวณนั้นซื้อกับเขากี่งวดแล้วคะ

เจอหน้ารู้จัก ทักทาย รู้จัก

รู้เขาชื่อบัว
เขาในในหลักฐานมันมีนั่นน่ะ เราก็ถ่ายรูปไว้ด้วย จ้ะจ้ะ

เป็นปีเลยหลักฐานการซื้อหวยผมนะ
ตอนนี้มันมีประมาณสักสามสี่ลังเบียร์ลอตเตอรี่
ถ้าจะเอาดูก็ได้หนูจะมาเทที่กองด้านหน้านี้ด้วย

เยอะงวดยังไม่มีก็สี่สิบคู่สามสิบคู่ต่องวด
งวดนี้ผมก็ถูกอีกแต่ถูกสองตัวหนึ่งห้า

คือมีคนมาคนมามีคนมาด้วย
ทีนี้เอางวดนี้ก่อนดิฉันรีบย้อนไปดูก่อนเลยนะ
งวดที่พูดถึงเนี่ยคือหนึ่งเมษาห้าเก้านะทนายรณรงค
ฉันก็เอ๊ะมันทำไมเพิ่งมาเป็นข่าวทำไมเพิ่งมาร้อง
มันได้แรงบันดาลใจจากหวยสามสิบล้านหรือเปล่า
คุณคิดอย่างนี้ไหมตอนแรก ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้ก่อน ก่อน
แล้วร้องเรียนเนี่ยร้องเรียนที่แรกเนี่ยรู้สึกจะไปที่ก็สพพื้นที่ป่ะคะ
โรงพักพื้นที่ป่ะคะที่แรก
คลองหลวง ครับผม ที่แรกใช่ไหมคะ
แล้วที่ไปแจ้งความที่สพคลองหลวงลงบันทึกประจำวันเอาไว้เนี่ย
คืองวดเมษาห้าเก้าเสร็จแล้ว
ออกรางวัลแล้วหรือยังตอนที่รู้ตัวคะ
หายก่อนวันหนึ่งผมซื้อสามสิบหายสามสิบ
และวันที่หนึ่งเมษาห้าเก้า
แล้วผมรู้รางวัลออก อ่า
ที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อทะเบียนรถผม
เลขเลขเลขที่ได้เนี่ยใช่ไหมคะ อ่า อ่า

มันทะเบียนรถเจ็ดสองสามศูนย์

งวดวันที่หนึ่งเมษาห้าเก้าที่ซื้อเนี่ย

ซื้อกี่ใบเอ๊ะหรือต้องเรียกเป็นคู่
มันเป็นคู่คู่ละสองใบสองใบสองใบ
ซื้อมากกว่านั้นแต่ซื้อคนอื่นไม่ซื้อคนนี้
คนนี้ซื้อแค่สามคู่เอง
สามคู่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ซื้อคน

ที่ฉันเห็นแล้วแหละที่ที่เอามาให้ดูตัวเลขใช่ไหมคะ

เดี๋ยวนะสามคู่ที่ว่านี้คือซื้อกับพี่คน

สามคู่ ซื้อคนเดียวคนนี้สามคู่นี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ครับผม

งวดนั้นลอตเตอรี่หายไปกี่ใบคะ

ตอนที่คุณรับเรื่องร้องเรียนอันนี้ถามต่อหน้าอย่าว่ากัน

คุณงงไหมอะไรมันจะพอดีอย่างนั้นน่ะ
ดีอย่างนั้นผมผม อ่าให้เล่าก่อนค่ะ

ต้องใช้คำว่าเขาถูกกล่าวหาก่อนนะ

เป็นสามีของน้องภรรยาคือน้องเขยอะ

คือหายไปสามคู่ที่ถูกรางวัล

ถ้าถ้าเป็นไปตามนี้คือหายไปสามสิบเอ็ดมีนา

ใส่กระเป๋าตังค์ครับวางบนโต๊ะกินข้าว

แล้วลอตเตอรี่อื่นที่ซื้อในงวดนั้น
ซื้อจากคนขายคนอื่นอยู่ตรงไหนคะ

อยู่อีกอีกอีกสิบคู่สิบใบอะ

ลุงถ้ามันไม่ใช่เนี่ย

หลายคนที่บอกว่าหายแล้วมันไม่หาย

ลุงรู้อัตราการติดคุกอยู่แล้วใช่ไหม ก็อธิบายให้ลุงฟัง อ่า อ่า ตอนตอนนั้นคุณสงสัยเหมือนดิฉันไหม อ้าว ยังไงตกลงคุณรับเรื่องร้องเรียนยังคะเนี่ย ใช่ เอาผมไม่เชื่ออยู่แล้ว ผมไม่เชื่อ
แต่ประเด็นก็คือมันมีเหตุสงสัยอย่างหนึ่งก็คือแผงนั้นมันถูกหวยจริงไหม

เรายังไม่รู้ยังไม่รู้ผลคดีไม่รู้

ผมจ้างทนายไปสองคนผมเพิกถอนหมดแล้วเขาไม่ดำเนินการให้ผม

ปัจจัย ปัจจัย ปัจจัยไม่มีให้เขา เข้าใจ ปัจอะไร
เขาก็ไม่ทำให้ผมพูดกันง่าย
เดี๋ยวนะประเด็นเยอะมากคดีนี้เดี๋ยวกลับมาก่อน ใส่อยู่ทั้งปึก ลอตเตอรี่ใส่อยู่ทั้งปึกอยู่ในกระเป๋าสตางค์ ตอน ครับผม
ที่หายคือตอนที่กระเป๋าสตางค์ไม่
อยู่กับตัว อ่าผมนอนอยู่ในบ้านด้วย หลับไหมคะ เคลิ้มเคลิ้ม
เขามาเปิดประตูบ้านผมล็อกสองชั้นเขาเปิดเข้ามา แล้วเขาเปิดได้
ไงฮะ เพราะแต่ก่อนเขาเคยอยู่บ้านผมมาผมเลี้ยงเขามา รถพิกอัพ อ่า
ผมสองคันช่วยเขาไว้ เงินผมอีกตุ้งตุ้งหลายแสน
ทั้งผัวทั้งเมียน่ะหลักฐานมี อ่า กระเป๋าตังวางอยู่ตรงไหนคะ
ในโต๊ะกินข้าวในบ้าน ทำไมเมื่อกี้เหมือนจะตบกระเป๋า
แล้วเป็นโต๊ะกินข้าวยังไงจ๊ะ มันกระเป๋าตังค์นี่ผมพูดเปรียบเทียบ
ผมไว้บนโต๊ะกินข้าวในบ้านแล้วเขาเปิดบ้านเข้ามา
เรานอนอยู่ห่างจากตรงโต๊ะกินข้าวเยอะไหมคะ ประมาณสักแค่นี้นะหน้ากล้องได้
ไม่เคลิ้มเสียงมันเปิดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กผมก็ เอาผ้าห่มคุมตัว อืม
คุมตัวแล้วเขาก็เปิดเปิดกระจกเข้ามาเปิดไอ้ลูกบิดใช่ไหมไอ้ไม้อะ
ประตูไม้แล้วก็เข้ามาแล้วเปิดประตูเหล็กแล้วก็พับมาใส่ตัวผม
แล้วเขาก็เดินขึ้นไปบนห้องพระ
ผมนึกว่าเขาจะรักพระแต่เขาไม่รักพระ
พอผมก็เขาเดินออกมาพอเขาลงกระดายจากชั้นชั้นบนนะฮะ
กระดานกระดายมันดังออดออดออดเขาลงมา
ผมก็ลุกนั่งเขาหงายท้องเลย
เขาบอกเอาพี่อยู่บ้านแล้วก็อยู่ดิ

ง่าย แล้วไงต่อจ๊ะ
เขาก็เดินออกไป ผมก็ปิดบ้านต่อ
เวลานั้นรถน้ำแข็งมันมาขายมันร้อนแล้วเมษานะ
มันก็เขย่ากระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งกิ้ง
ผมก็ไปเปิดอ้าวหวยกูหายไปสามคู่

หนึ่งตกลงเขาขึ้นไปทำอะไรชั้นสอง

ไม่ใช่มันมันมันลงมาจากชั้นบนแล้วมัน
กับไอ้หวยผมอยู่วันบางโต๊ะเงี้ย
อีใบมันจะมีบอกมั้งที่ในนั้นที่ผมนั่นไว้
ไม่ใช่หลักฐานผมอะมันหายไปไม่ไม่ไม่หมด
มันเอาไปแค่สามคู่สามคู่มันหกบาท

เท่ากับว่าเราได้ยินตั้งแต่แกรกที่เขาเข้ามาบ้านเราแล้วถูกไหมค

แล้วตอนที่เขามาเปิดกระเป๋าสตางค์เราเห็นไหม
ไม่เห็นนาทีนั้นมีม่านปิด
ม่านมันปิดอยู่เขาแหวกม่านเข้าไป
แล้วเสียงเขาเดินขึ้นบันไดชั้นบน
แล้วสภาพกระเป๋าสตางค์ที่วางอยู่บนโต๊ะกินข้าว

ทีนี้ผมจะไปเอาสตังค์ไปซื้อไอศติมกินนะว่าง่าย

เดี๋ยวนะตอนนั้นจังหวะจังหวะที่บอกว่าหายเนี่ยคือยังไง

ผมนับตรงกลางคืนผมถ่ายรูปไว้ด้วย
ผมบอกกับเขาบอกเมียเขาน่ะ
บอกพาเอ้ยเอาของมาคืนพี่เถอะ
พอพี่ถ่ายรูปไว้แล้ว

มาลบรูปที่ผมถ่ายรูปไว้ด้วยอะ ครับผม ในโทรศัพท์เหรอเดี๋ยว
ตอนที่ตอนที่เขาเอาไปสามใบเนี่ยนะคะตอนนั้นรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย อ่า อ่า แล้วทีนี้ เดี๋ยวฉันขอย้อนกลับไปตอนเขาเปิดประตูเข้ามา ครับผม รู้ตรงนั้นเลย วันนั้นเลย อ่า
บ้านคนเคยอยู่บ้านคุณสวัสดิ์ก็จริงแต่เราล็อกบ้านถูกไหมคะตอน นอน ยังไงเขามีกุญแจเหรอหรือว่า ล็อกครับครับครับผมไม่มีไม่มีประตูจังหวะกระจกมันมันมันไม่ไม่ได้ล็อกอะ ไอประตูบ้านน่ะล็อกแต่มันมีกระจกเลื่อนนะฮะกระจกเลื่อนแบบบานเล็กๆเนี้ย เขาก็เลื่อนออกไปผมไม่รู้นะว่ามันล็อกแล้ว ตกลงบ้านล็อกอยู่ไหม จ้ะ

มันไม่ได้ล็อกล็อกแต่ประตูใหญ่ก็ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะว่าง่าย

แต่ก่อนเขาออกพอหลังจากรักลอตเตอรี่แล้วเขาไม่มาเลย
แล้วเมียผมบอกว่าพี่อย่าเพิ่งไปรีบแจ้งความเลย

ผมก็บอกกับเมียผมว่าสิบแปดล้านเดี๋ยวผมหาใครมาขับรถก็ได้

ไม่มีบันบาง ไปไหนไปวัดไปด้วยกัน
ตอนนั้นสงสัยไหมคะตอนก่อนก่อนออกรางวัลนะ
สงสัยไหมว่าอีกสามใบที่หายทำไมถึงเป็นสามใบนั้น

คิดอยู่กับเขาไปอะผมก็บอกกับเมียผม
เมียผมเขากลัวไม่มีคนขับรถ
อันนี้ฉันถามตอนก่อนออกรางวัลคือถามหลังจากที่เขาออกจากบ้านไปแล้ว

ทั้งนั้นเลย แล้วเหตุผลคืออะไรตอนนั้นที่เราคิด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
ไม่ทำไมเราคิดว่าเขาจะเอาสามใบนั้นไปฮะ

ไม่ไม่เรียนเรียนแค่แบบเอ๊ะมัน
ดิฉันว่ามันเจาะพอเหมาะพอเจาะไป ใช่ถูกต้อง ถ้าถ้ามัน
ถ้ามันเอาไปหลังจากหวยออกลอตเตอรี่ออก
เข้าใจได้แต่ถ้ามันเอาไปก่อนลอตเตอรี่ออก
คือลอตเตอรี่ถ้ามันไม่ถูกก็ไม่ต่างจากขยะอันหนึ่ง
เออก็มันก็คือเศษกระดาษใช่ไหมคุณก็คิดอย่างที่ฉันนี่
แล้วคุณคุยกันมาว่ายังไงคะทนายเอก อ่านี่

ผมก็บอกไปวัดกัน

เขาบอกกับเมียผมบอกพี่พี่
ถูกรางวัลที่หนึ่งต้องแจ้งความหรือเปล่า
ผมก็สะกิดเอวเมียผมว่าอย่าให้พูด

อยู่สิบกว่าล้านแต่เอาออกใช้ยังไม่ได้
ทีนี้เขาจะเป็นพยานได้เหรอผมเหรอ

ถ้าสิ่งที่คุณสวัสดิ์เล่ามาเป็นจริงทั้งหมดนะคะ
เรียนข้ามตรงนั้นไปถูกรางวัล
แล้วเป็นสามใบที่โดนหยิบไปแล้วด้วย
ซึ่งรู้ตัวตั้งแต่ก่อนรางวัลออกนะที่ฉันย้ำครับผม.
ก็มีการไปแจ้งแจ้งความเอาไว้ที่สพคลองหลวง ครับผม

ร่าวนะคะแล้วจากนั้นก็ไปศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ครับผม ไปร้องกองปราบ

มาปีห้าสองมาร้องทนายรณรงค์ ครับผม

เพราะไม่มีใครช่วยเหลือผมเลย เดี๋ยว

ว่าอ้าวแล้วที่ไปทำทั้งหมดอะไรมันทำไมไม่เดินหน้า
เพราะว่ามันมีการตอบกลับ
จากสำนักงานสลากใช่ไหมคะ ครับผม

ว่ามันแปลกไหมถ้าเอาไปแล้วมันถูกจริงเนี่ย

เขาขึ้นขึ้นเงินไปแล้วสิบแปดล้านไม่รอหรอก

คุณผู้ชมคะเท่าที่ดูเอกสารโดยเฉพาะเอกสารที่ขอตรวจสอบไปที่
สำนักงานสลากใช่ไหมทนายรณรงค์นะคะ ไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อน้องเขยแล้ว อืม
ไม่แน่ใจขั้นตอนเวลาขอตรวจสอบคือมันต้องระบุไปเลยไหมว่าเราขอตรวจสอบมีคนชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้
ชื่อนี้หรือว่าถามถามไปได้ว่า งวดนั้น ที่ถูกงวดนั้นทั้งหมดครับ
ชื่ออะไรบ้างไปขึ้นเพราะว่าความหมายในการตรวจสอบมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อย่างคดีที่ผมทำมาเนี่ยนะ เวลาที่กองสลาก
สมมุติว่ากองสลากส่งหลักฐานที่เป็นสำเนามาที่ศาลเนี่ย
มันจะค่อนข้างชัดแล้วมันจะเห็นหมดเลยว่า
เวลาไปขึ้นเขาจะเซ็นสลักหลังไว้ว่าใครของใครของใครบ้าง
มันพอจะดูชื่อได้แล้วเขาก็จะแนบเอกสารว่ามีชื่อไหนชื่อไหนชื่อไหน

แต่ว่าไอ้ที่ส่งมาให้ตำรวจเนี่ยไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดแบบที่มาที่ศาลหรือเปล่า

คุณคุณสวัสดิ์ค่ะอันนี้ตามเอกสารที่ได้มา
คือชื่อของน้องเขยแล้วก็น้องสาวภรรยาเนี่ยไม่มีไปขึ้นเงิน

แล้วถ้ามันเป็นงวดหนึ่งเมษาห้าเก้าจริงเนี่ย

ใช่ครับ ใช่หมดเขตครับแต่ตอนนี้เขาต้องขึ้นแล้ว

ไม่ใช่เขาให้คนอื่นขึ้นนะครับท่าน

เอาลายเซ็นกันแล้วตรวจสอบให้มีลายเซ็นเนี่ยใครคนไปขึ้น

อันนี้อันนี้ลายเซ็นลุงใช่ไหม

เนี่ย ง่าย อันนี้คืองวดนั้น
ถูกต้อง เดี๋ยวนะคะเวลาซื้อลอตเตอรี่นี่เซ็นเซ็นสลักหลังไว้ตลอดไหมคะ

ไม่เซ็นทุกใบ งวดนั้นมันมันสังหรณ์ใจ อ้าว

สามใบสามใบก็หกฉบับครับ งวดนั้นมัน

เข้าใจนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตอนนี้ถ่ายกลางคืนเนี่ย

หลายหลายใบถึง ไม่แต่จะจะถามว่าแล้วเซ็นไว้กี่ใบ

เนี่ย มันพอดีไปนะคะคุณสวัสดิ์

แล้วเขาเปิดมาเปิดบ้านเขามาเนี่ยเขาเป็น
บุกลุกหรือเปล่าฮะ ไม่ไม่ไม่อ้าว

เขาไปอยู่อีกซอยหกมาเปิดบ้านซอยเจ็ด

มีเรื่องมีราวอะไรกันไหมคะ มีความขัดแย้งอะไร ไม่มี

ทีนี้อะบอกว่าคือคุณสวัสดิ์ยืนยันว่า

ใบที่ถูกเนี่ยนะแล้วที่บอกว่าถูกขโมยด้วย
ทีนี้เวลายังไงคุณถ้าจะสู้คดีกันต้องไปถาม
สำนักงานสลากเหรอคะว่างวดนั้นที่ขึ้นไปทั้งหมดแล้ว

สำนักงานสลากตอบมาอยู่คำนึง
ดูด้วยตาเปล่าไม่พบว่ามีลายเซ็นของลุงเขา

ยังไงผมเซ็นจริงผมเซ็นจริงผม

เราเข้าใจผิดหรือเปล่าคุณสวัสดิ์ ไม่เข้าใจผิดครับ
เพราะนี่นี่มันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคดีเราโดนกลับนะคะ

แล้วผมช่วยรถไปสองคันด้วยปิกอัพผมดาวให้
อ่าแล้วเงินอีกในสัญญาก็มี

อันนั้นส่วนหนึ่งเป็นเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องของน้ำหนักนะ

เนี่ยมันเป็นงวดเดียวกับป้าติ้นป้าติ๋วป้าดาด้วย

สำนักงานสลากบอกว่าไม่มีลายเซ็นตามที่แจ้งไป
ไม่สามารถตรวจสอบได้ใช้ตาเปล่าได้ในนี้มี

คือไม่มีลายเซ็นหรือลายเซ็นไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นลายเซ็นเดียวกันกับที่ถ่ายรูปไปหรือเปล่า
ก็มันมันไม่มีลายเซ็นต์ของผู้ใหญ่เขา
ไม่มีลายเซ็นเลยสักใบที่ไปขึ้นเงิน ที่เป็นลายเซ็นของผู้ใหญ่เขา

ต้องมีอยู่แต่ว่าไม่มีลายเซ็นแบบนี้ที่อ้าง

เพราะว่าไม่รู้ว่าที่กองสลากส่งมาให้ตำรวจเนี่ยมันส่งสำเนามาให้ดูด้วยไหม
ผู้ใหญ่ก็ติดใจอยู่ เออไปติดกับตรงนี้ผมอยากจะผมดูว่า
ใครคนเอาไปขึ้นเท่านั้นเองที่มีลายเซ็นนี้

ถ้าไม่ใช่น้องเขยกับน้องสาวภรรยา ไม่ขึ้นแน่นอน
ผมดูแล้วอาจจะเป็นญาติควายควายเมีย
หรือเขาฟ้องร้องกันเกี่ยวที่สารมินบุรี
ก็บอกว่าป้าติ้นป้าติ๋วป้าดาไง
คือต้นฉบับของสลาก

ใบก็เลยถูกส่งไปที่ศาล อ่ามัน

ตรวจตรวจเรื่องระบบประสาทหรือสภาพจิตยังไงนะ

เขาลุงก็มาหาผมผมยังถามเลยลุง
ลุงเคยไปตรวจกับหมอไหมว่าลุงบ้าเปล่า

จนลุงแกเอาใบเนี้ยมาให้ดูเนี่ย

สรุปก็คือไม่ได้บ้า ทำไมถึงคิดเขาใช้
คำว่าไม่ได้วิกลจริต ไม่ได้วิกลจริตครับภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าบ้านี่แหละ ทำไมคะถูกกล่าวหา
ก็คนคนขโมยเนี่ยในสุเมฆเนี่ยกล่าวหาผม
เขาไปบอกตำรวจของหลวงว่าวิกลจริต

ไหนพูดถึงการแจ้งความนะคะคือ
งวดหนึ่งเมษายนนะคะ
ไปแจ้งความไว้เป็นลงบันทึกประจำวันนะ

ไว้ที่สภ.คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีวันที่สิบสองกรกฎาคมปีนั้นแหละห้าเก้า
แล้วจากนั้นนะคะถัดมาอีกประมาณปีนึงค่ะ
ประมาณเกือบปีเต็มนะคะสิบห้าพฤษภาคมหก

ไปศูนย์ดำรงธรรมปฐุมยังไงนะคะ ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมก็ไปร้องศูนย์ดำรงธรรม

หลังจากนั้นมาหลังจากนั้นมาผมป่วยไปถามโรงพยาบาลสามโคกได้เลย
ผมป่วยเป็นปอดติดเชื้อน่ะ

แต่ไม่ใช่บ้านนวะนะบ้านอีกบ้านหนึ่ง

ด้วยในในในกระเป๋านี้ยังมีเลย ท่านบอกว่า ผู้ใหญ่และผู้ใหญ่แจ้ง อ่าแล้วจากนั้นจ้ะ
ศูนย์ดำรงธรรมแล้วศูนย์ดำรงธรรมไม่รับโทรศัพท์ผมผู้ว่าก็โทรมาศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ดำรงธรรมก็ตอบโทรหา แล้วก็บอกผู้ใหญ่
นาทีนี้เนี่ยผมเกษียณแล้วผมโทรไปสามครั้ง
ตรวจสอบได้ครับ เขาบอกเขาไม่ไม่รู้จะช่วยเหลือได้ยังไง
ผู้ว่าตอบนะ อะเดี๋ยวศูนย์ดำรงธรรมปีหกศูนย์นะคะ
แล้วก็ไปร้องกองปราบ ยี่สิบสี่เมษาหกหนึ่งถูกป่ะฮะ ครับกองปราบ
จำได้ไหม ได้แล้วก็ตามหนังสือนั่นแหละนั่นแหละ
ไปสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปตอนไหนคะ วันวันที่จำที่วันที่ยี่สิบสี่
วันที่ เขามีเรื่อง กับเดือนอะไรผมไม่ผมจำไม่ ได้ เดือน ปีปีเอาปี
ปีที่ อะไรที่วัดธรรมกายนั่นแหละวันนั้นเลย วันนั้นแหละ
ช่วงที่เขาปิดวัดกัน เออแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติล่ะ
เขาก็โทรมาหาอะไรปิยะนะเขาโทรมาหา ปิยะไหนคะ ปิยะอะไรคะ อะไรนะ
ก็นู่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติน่ะ อ่า อ่า อ๋อชื่อคนใช่ไหมอ่าค่ะ ค่ะ
เขาก็โทรมาหาถาวรขาวสะอาด แล้วถาวรก็สะอาดบอกเออเดี๋ยว
ผมคอยคอยอยู่ที่ไอ้คลองหลวง แล้วหลังจากนั้นผมมาเขาก็หนีไปหมดแล้ว
อะสุดท้ายมาตุลาหกสองมาร้องทนายรณรงค์ คือที่บอกเมื่อสักครู่นี้ ครับผม
บอกว่าเปลี่ยนทนายไปสองคนแปลว่าอะไรคะ เขาไม่ดำเนินการให้ผมอะ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเปลี่ยนทนายคะ ก็เขาไม่เดินเรื่องให้ผมอะ
ทนายเหรอ ทนายหรือตำรวจเอาดีๆ จ้ะ ยังไงจ๊ะ ทนาย
ก็เขาไม่ดำเนินการให้ผมอะ อ๋ออะแล้วเขาให้เหตุผลไหมคะ
เขาไม่ได้ให้ผลก็ผมถอนเขาเอง ไม่หรือทนายเขาโทษนะคะ
ผมทนายที่ผมถอนเนี่ยเขาจะเอาเงินผมตาม
ผมไม่อยากกล่าวหาเขา
อ่าให้ดูหลังไมค์ได้ไหมเล่า ได้ได้ได้
เออเอาอย่างนี้ เอาหน้าใหม่ก่อนก็คือว่าอ่า
เปลี่ยนทนายไปสองคนแต่ว่าอันนี้คือมีปัญหากับทนายไม่เกี่ยวกับตำรวจนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว คุณจะเริ่มคดีอ่ายังไงคุณถอนหายใจทำไม
ก็อย่างที่บอกครับว่าเรื่องนี้ก็ต้องไปดูว่าที่ตำรวจที่โรงพักเขาได้สืบสวนเอาไว้ยังไงบ้าง
อย่างเช่นว่าถ้าเกิดบอกว่าซื้อจากคนนี้แล้วมันถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทีนี้มันมีหวยรางวัลที่หนึ่งเข้าแผงนี้จริงไหม ถ้ามันไม่มี ลุงต้องจบนะ
ผมผมก็ก็เนี่ยเขาก็เซ็นยังไม่
ก็เนี่ยก็ผมกำลังบอกว่าถ้ารางวัลที่หนึ่งมันไม่ได้เข้าไปที่ ป้าบัวพา
ยอมให้เชื่อดคอเลย สังคมไทยถ้าถ้าทำไม่ได้ ผมยอมให้ประหารชีวิตผมไปดีกว่า
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นค่ะก็คือความหมายของทนายรณรงค์ก็คือว่า
คือถ้าตรวจสอบว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมันมาที่คนนี้จริงหรือไม่
ถ้ามันไม่มีแปลว่าเรื่องต้องจบอย่างนี้ใช่ไหม

ว่าคนขายมีจริงหรือเปล่าที่ขาย
ตอนนั้นเขาจะมีชีวิตอยู่ผมไม่รู้นะ
นาทีเนี้ยเนี่ยเขามีหนังสือไปหา คนเนี้ย

ผู้ใหญ่ ฉันไม่มาเป็นพยานแล้วลูกเขาไม่ให้เป็นมาเป็นพยานด้วย
นี่คนนี้นะ พอถูกคนเนี้ยขู่เนี่ย
แล้วตอนนี้คนขายไปไหนจ๊ะทำอะไรอยู่จ๊ะ

ผมไม่ได้อยู่นวรรณครแล้วผมมาอยู่อีกบ้านหนึ่ง
เดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวช่วงหน้านะคุณเยอะหน่อย
คุณจะทำอีท่าไหนสิบแปดล้านที่แล้วอ้าว

อันนี้เขาให้ตรวจสอบคุณจะ คุณจะอยู่แค่ไหน

มันไม่ต้องไปต่อแล้วเพราะว่าแผงที่ซื้อมันไม่ถูกจะเอาอะไรอีก
อันนี้คือตามหลักทางกฎหมายเลย โดยที่ไม่เกี่ยวกับว่าคนไปขึ้นเงินเป็นใครรู้จักไหม
อ่าใช่ญาติพี่น้องคนรู้จักของน้องเขย

เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเวลาสมมุติสมมุติว่าทนาย
ยื่นฟ้องโดยตรงต่อศาลทนายก็ต้องร่างมาว่าซื้อมาจากคนไหน
แล้วถ้าอีกฝั่งเขาบอกว่าก็แผงนี้มันไม่ถูกหวยอะ
มันก็โดนตัด จบเลย คนขายไม่มีคนซื้อจะเอาจากไหน

เพราะงั้นมันไม่เหมือนกับของครูปีชา
ของครูปีชาเนี่ยคนขายมันเข้าแผงนี้จริง

มันก็เลยมีน้ำหนักในการยื่นต่อสารได้
อันนี้ ถ้าคนขายบอกว่าหวยไม่ได้เข้า

ตอนที่ได้เอกสารเป็นสำเนาบัตรประชาชน
ของคนขายมาใครเป็นคนคุยคะ?

บอกป้าเป็นพยานให้ผมหน่อย
แล้วป้าเขาบอกผู้ใหญ่หนูไม่กล้าหรอก
พอลูกชายไม่เป็นพยาน
เขาว่าเขาเอาไปขู่ว่าอะไรจ๊ะ?

แล้วเขาไม่กลัวแล้วหรือลูกเขาให้หรือยังไงฮะ

เขาบอกเขากลัวแม่เขามีอันตราย
พี่คนนี้พี่พี่คนขายบ้าน

เขาอยู่โรงจังหวัดเลยนะครับ ไม่ไม่ใช่สิคะ

เขาเคยบอกไว้เขาอยู่รังสิต แล้วเขาขายที่ไหนบ้างคะ

เขาเดินมาเขาลงมารถหน้าเมืองแล้วเขาเดินมาขาย

เขาบอกคุณสวัสดิ์ไหมว่าเขาจำได้ว่าเขาขายให้

เมียลูกแล้วก็คนขาย

คือคนขายไม่ใช่ภรรยา

พิสูจน์ว่าหวยเนี่ยมันมีอยู่จริงไหม
ก็คือต้องไปดูที่ต้นคั่วว่ามันอยู่ที่แผงไหน

แล้วมันมีหวยเข้าจริงก็อาจเป็นไปได้ว่าเขาถูกหวย
ถ้าแบบนั้นมันก็มีเหตุที่จะพอยื่นสารได้บ้าง

คนที่คุณสวัสดิ์กล่าวหาเนี่ยจนถึงตอนนี้เนี่ย
อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันไหมคะปัจจุบันนี้

ก็มีแฟนผมลูกสาวผม

ตอนนี้ไม่มีใครเป็นพยานให้ได้เลย

ถ้าตรวจคนขายแล้วไม่เจอต้นคั่วจบถูกไหมคะ
ต้นคั่วมันนานเราจะอยู่เหรอ

คือมันไม่ได้ตรวจว่าอยู่ไม่อยู่

แต่จริงแล้วข้อมูลข้อมูลเกี่ยวกับหวย

เพราะมันมีป้าติ้นป้าติ๋วป้าดาทำไว้แล้ว

แล้วตอนที่เขาติดคุกลุงได้ดูไหม
ได้ดูก็เห็นมาตลอด

คืออย่างนี้ค่ะที่

แล้วก็เห็นมีเอกสารต่างนานาคือเจ้าเอางี้
คือเราอ่านแล้วเราเอกใจอยู่หลายเรื่อง
ที่อาจจะทำให้เราไม่เชื่อในเบื้องต้น

แต่จะบอกว่าก็เห็นไปแจ้งความ

เอาหลักฐานพยายามขอหลักฐานอยู่

เหมือนหวยสามสิบล้านตอนแรก ครับ

ครับ อะไรสามสิบล้านคนหนึ่งบอกถูกอีกคนก็บอกถูก

เป็นคดีกันแล้วก็เพิ่งมีการอุทธรณ์กันไปนะคะคุณผู้ชม

ไม่แต่ตอนนั้นเราก็ไม่รู้เอ๊ะจะเป็นไปได้ไง

แต่เขามีหวยที่ไปขึ้นรางวัลจริง

มันก็ต้องตรวจสอบก่อนว่ามันถูกจริง
ก่อนจะไปในการเรื่องของลักทรัพย์หรือว่ายักยอกทรัพย์
คือตอนแรกก็แซวทนายสิทธาที่ทำคดีสามสิบล้านนะคะว่าสงสัยเป็นสายนี้แหละ

เพราะคนจะติดภาพเอาไปเอามานี่ไม่ใช่ เป็นคุณแล้วนะตอนนี้
อย่างน้อยสิบสองล้านสองสิบเอ้ยขออภัยสิบแปดล้านสองสิบแปดแล้วนะ

ไม่ใช่รับก็เขามาเราก็ดูให้เขา

ก็ปีถ้านับของลุงด้วยในปีนี้ก็ประมาณสิบคดีลุงเป็นคดีที่
คดีที่สิบสองนี่สิบสองคดีเนี่ยรางวัลที่หนึ่งหมดไหม
วันที่หนึ่งหมดสิ ไอ้ที่ผ่านสื่อมีแค่ไม่กี่คดีเอง สิบสองคดี รางวัลที่หนึ่งทั้งหมด มูลค่ารางวัลสูงที่สุดใน ทั้งหมดเลย

จนถึงตอนนี้ที่เรานั่งคุยคุณสวัสดิ์อยู่ด้วยเนี่ยนะคะ มีคดีไหนขึ้นศาลยัง?
มีขึ้นศาลหนึ่งคดี
ใช่คดีน้องผู้หญิง
ที่บุรีรำ หนึ่งคดี อ่า

ส่วนใหญ่จะโดนตัดจบที่ชั้นอายการหมดเพราะอายการไม่เชื่อ
อายการไม่เชื่อว่าคุณถูกหวย ต่อให้ตำรวจสั่งฟ้องมาเนี่ยจะสั่งมาแบบไหน

แต่ว่าเหมือนกับแบบการรวบรวมพยานหลักฐานเมื่อมีน้ำหนักเพียงพอที่จะเป็นสำนวน
ตำรวจก็จะส่ง ใช่ไหมคะ อันนี้เข้าใจถูกนะใช่ใช่ หรือว่า
หรือบางครั้งเนี่ยคือผ่านทนายความโดยไม่ผ่านตำรวจอายการเลย

ถ้าอยากคิดจะฟ้องก็ฟ้องได้แต่ว่า
ผมอยู่กับผู้เสียหายหลายคนที่เป็นแพ้มาเยอะ
การที่เราฟ้องเขาเนี่ยโดยหลักฐานเรามีแค่นี้เนี่ย
เรารู้อยู่เต็มอกว่าขึ้นสารไปสารก็ยก
มันจะทำให้บางคนเครียด
แล้วเราไม่รู้ว่าเขาจะเครียดจนกระทั่งเขาฆ่าตัวตายหรือเปล่า

ถูกต้อง อ่าทีนี้ค่ะคดีนี้อันนี้พูดกัน
เหมือนที่เราคุยกันทั้งนอกรอบในรอบนะคะ
ก็คือว่าทนายรณรงค์จะขอตรวจสอบอยู่แล้วแหละ
นักข่าวก็คงตามอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าไปดูที่
คนขายถ้าไม่มีคุณสวัสดิ์จบไหมหรือยังไปต่อคะ
ก็ผมก็ผมจะต้องการที่ว่าผมมีลายเซ็นใครคนไปขึ้นเท่านั้น
เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเขาเจอคนขายแล้วเขาบอกแผง

เขาจะปฏิเสธเหรอถ้าเขาเขียนรายลักษร
ถ้าเขาเอาพูดงั้นเขาเอามาทั้งแผงให้ลุงดูกันเลย
ว่าไม่มีรางวัลที่หนึ่งเข้าอะลุงจบไหม
เอางี้ไม่เป็นไรได้คำตอบ

แต่ทีนี้เขาก็มีอยู่ว่าเขาจะไปถึงไหนใช่ไหมครับผม
แต่คุณสวัสดิ์ใช้สิทธิ์ได้เต็มที่ ทีนี้เดี๋ยวตามกันต่อครับผม
ครับผม นะคะว่าตกลงมีไม่มีนะคะจะยาวขนาดไหนเรื่องสิบแปดล้านรอบนี้
ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาเล่าให้ฟังขอบคุณทนายเอกค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ